คนนี้มีเรื่องให้ได้พูดถึงเยอะแต่ว่ามีอยู่หนึ่งเรื่องที่ทุกชาติประสานเสียงแล้ว
ก็พูดไปในทิศทางเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับก็คือความพร้อมของเจ้าภาพฟิลิปปินส์ ครับ
ก็มีหลายประเด็นนะครับเรื่องของการบริหารจัดการนะครับสิ่งก่อสร้างต่างที่

ตามข้อกำหนดที่มีการตกลงกันไว้นะครับ
รวมถึงระบบเรื่องของการจราจร
สาธารณูปโภคก็มีปัญหามากมายนะครับ

จากบรรดาสื่อมวลชนของหลายชาติเนี่ย
ให้ออกมาดีที่สุดนะครับจากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
ไม่ใช่เพียงแค่นักกีฬาหรือเจ้าหน้าที่ทีมครับ
ที่ต้องเจอกับความไม่พร้อมของเจ้าภาพ
แต่ว่าสื่อมวลชนเองที่มาทำข่าวที่กรุงมณิลาแห่งนี้ครับ
ก็ต้องเจอกับความไม่พร้อมแล้วก็ทำให้การทำงานนั้นยากลำบากกว่าเดิมครับ
ข่าวคราวที่ออกมาเป็นระยะของเจ้าภาพฟิลิปปินส์
ทั้งการบริหารจัดการการจราจรรวมถึงความไม่พร้อมของสนามแข่งขัน
กลายเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่า
สื่อมวลชนไทยที่เดินทางมารายงานข่าวก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่า
การทำงานเป็นไปด้วยความยากลำบากทั้งความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน

เรื่องการทำงานเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยพร้อมอย่างที่บอกนะครับ
ที่นั่งสื่อที่สนามฟุตบอลชายเนี่ยน้อยมาก
ก็เป็นที่กังวลว่าแมตช์ที่เราจะเจอกับเวียดนามเนี่ย
ก็สื่อไทยก็เยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็เวียดนามก็เยอะอยู่แล้ว

แม้แต่ผู้สื่อข่าวของฟิลิปปินส์เองก็ยอมรับครับว่า
เป็นความน่าอับอายของชาติที่จัดมหากรรมกีฬาแห่งภูมิภาคได้ไม่ประทับใจชาวอาเซียนเลย
ซึ่งก็ได้แต่หวังว่าเมื่อพิธีเปิดการแข่งขันเริ่มขึ้นนั้น
ทุกอย่างจะลงตัวมากกว่านี้
มันผลกระทบเลยแล้วคงต้องขอขอบภัย
เพราะอีกสิ่งที่คุณไม่ทำได้

ทางเจ้าภาพน่าจะรับทราบปัญหาที่เกิดขึ้นของสื่อมวลชนครับ
ก็คงต้องรอดูว่าหลังจากนี้เจ้าภาพฟิลิปปินส์
จะบริหารจัดการการแข่งขันอย่างไร
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
คือเห็นภาพที่ออกมาตามสื่อต่างแล้วก็น่าหนักใจแทนเจ้าภาพจริง

อันนี้พูดตรงนะครับแต่จริงสงสารเขา
เพราะว่าพอเราไปตามข่าวเราจะเห็นว่าคือมันมีการเปลี่ยนผ่านเรื่องของภาวะทางการเมือง
แล้วงบประมาณมันก็ส่งผลคือลดงบเขาบอกว่า
แล้วช่วงโค้งสุดท้ายเดือนนึงเนี่ยมันเหลือเวลา
จริงเอาส่วนใหญ่เขาก็เร่งกันช่วงเดือนสุดท้ายนะครับ

ก็เลยเห็นเนี่ยตามมีตามเกิดก็สู้กันต่อไปแล้วกันครับ
กำลังใจให้ทั้งเจ้าภาพเองแล้วก็นักกีฬาทุกชาติ